ข่าวแรกมาเริ่มที่เรื่องของกระแสการเรียกร้องจากประชาชนจากคุณผู้ชม
เรื่องของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
จำหน่ายไปหลายครั้งแต่ว่าประชาชนก็บอกว่ายังอยากได้อยู่

วันนี้ก็พิมพ์เพิ่มเข้ามาอีกสองแสนฉบับนะครับ
ซึ่งก็มีประชาชนเดินทางเข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่องครับ
ตลอดทั้งวันในสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
มีประชาชนเดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับ
เป็นฉบับหนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลอย่างต่อเนื่องครับ
หลังจากที่เคยจัดพิมพ์ไปแล้วจำนวน สาม ล้านฉบับนะครับ
แต่ประชาชนที่ต้องการเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับนี้

จึงมีการต้องการเข้ามาให้เราจัดพิมพ์นะครับ
จึงต้องจัดพิมพ์เข้ามาเพิ่มอีกสองแสนฉบับตามคำเรียกร้องครับ
ซึ่งประชาชนที่เข้าไปซื้อเป็นกลุ่มแรก
ก็เดินทางมารอได้รับบัตรคิวไปตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่ของวันนี้นะครับ
โดยต่างบอกว่าตั้งใจมาซื้อรอบนี้ให้ได้
ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นะครับ
พร้อมจะเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปครับ
ก็ดีใจอะค่ะ แม่บอกมาสิ วันนี้จะไปหาหมอก็บอกขอมา ขอมาเอาหนังสือพิมพ์ก่อน อืมอ๋อวันนี้ไปหาหมอด้วยใช่ไหมคะ อืมแล้วพอวันนี้ได้หนังสือพิมพ์แล้วเป็นไงบ้างสมความหวังแล้วสมความตั้งใจแล้วยังไงบ้างคะ อืม ไม่ สบายใช่ค่ะ ดีใจดีใจ ก็จะเก็บเป็นที่ระลึกแล้วก็เอาไปศึกษาให้ลูกได้หลานครับ
ทั้งนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษแสงสีและเสียง
ซึ่งเครือไทยรัฐนั้นจัดทำขึ้นนะครับเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยวัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต

คุณผู้ชมสามารถเดินทางไปซื้อได้ครับที่บริเวณอาคารหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสำนักงานใหญ่ถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่โมงเย็นพรุ่งนี้อีกวันเดียวเท่านั้นนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยมูลค่านี่คือหาค่าไม่ได้จริงๆใช่ค่ะคือ บางท่านน่ะยังเข้าใจว่าเป็นแค่ภาพรวมทั้งหมด ใช่ครับ
สามสิบสอง หน้าแต่จริง ๆ แล้วอยากให้ทุกท่านที่มีอยู่ที่บ้านหรือว่าซื้อไปโหลดแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีอีกมากมาย ที่ หน้ากระดาษใช่ จะได้เห็น อะไรอีก
ทึกไว้ไม่หมด ถูกต้องฉบับเพียงแค่สิบบาทแต่ว่ามูลค่านั้นมากมายมหาศาลเหลือเกินนะฮะ